มาเลยค่ะ คุณกิฟต์กับคุณอ้นค่ะแม่ยังไงล่ะ
ทำไมกุ้งมันไปอยู่ในถังสวัสดีค่ะยังไงคะเนี่ย
เป็นกิมมิคเสริมค่ะ ให้ มีความน่าสนใจ เป็นอ๋อ
แล้วก็ปริมาณถ้าอยู่ในถังมันต้องมาเยอะด้วยเนาะ ใช่
ใช่ค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ จะถังเล็กถังใหญ่
มีหลายไซส์ให้เลือก มีหลายไซส์ด้วย อ๋อหลายไซส์ด้วย
จุดเริ่มต้นยังไงคะถึงให้กุ้งพี่กุ้งแล้วก็พี่ซีฟู้ดทั้งหลาย
ได้เข้าไปอยู่ในถังคะ จริงๆ จุดเริ่มต้นคือเราไปอเมริกามาค่ะ
แล้วก็ชอบตัวซีฟู้ดแล้วก็เครื่องเทศสไตล์นี้
คราวนี้เราจะ present ยังไงให้คนไทยรู้สึกเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
เราก็เลย present ด้วยการใส่ในถังแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ทำชื่อร้านว่าร้านกุ้งถังค่ะ อ๋อ
ตูมตามเลยคนก็แบบอุ้ยกุ้งอะไรอยู่ในถังแล้วก็หน้าตาแปลกใหม่
อันนี้ต้องยอมรับว่านี่คือหน้าตาแปลกใหม่ถ้าพูดถึงซีฟู้ดบ้านเราก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ย่างเฉยๆหรือเอาไปทำกับข้าว
แต่นี่ซอสมันก็แปลกหน้าตาเขาก็แปลกเอามารวมกันแล้วยังอยู่ในถังอีก ใช่
น่าสนใจ ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ เราก็อยากนำเสนอรสชาติแบบนี้ให้คนไทยได้ลองทานด้วยค่ะ เพราะว่าตัวเครื่องเทศเราก็ import เข้ามาเลย
นี่นะฮะเห็นแบบนี้ครับอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วแล้วตอนนี้มีกี่สาขาแล้วฮะ
ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ แปด แล้วค่ะ ใช่ ตอนนี้จะปัจจุบันจะมีอยู่ หก สาขาค่ะพี่ ไฟ โอ้โ หเยอะมากนะครับแปดปีแล้วแล้วก็หกสาขาเลย
เห็นบอกว่าผลตอบรับช่วงแรกจากลูกค้าเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ อา ผลตอบรับช่วงแรกนะคะ ก็ หก เดือนแรกก็คือลูกค้าต่อคิวกันค่ะ
แล้วเราก็รีบขยายสาขาสองภายในประมาณ แปดครบแปดเดือนปุ๊บเราก็ขยายสาขาที่สองค่ะ ฮะ
แล้วก็พยายามรักษามาตรฐานคุณภาพ แล้วก็ทำเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มลายเมนูมากขึ้นค่ะ
แล้วก็พัฒนาจนถึงปัจจุบันค่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็มีหลายช่องทางเนาะที่ที่สามารถเข้าถึงเจ้าเมนูเอ่อกุ้งถังนี้ได้
ใช่ค่ะ ปัจจุบันจะมี หก สาขา ค่ะ ใช่ค่ะ อีกทีนะกี่กี่สาขานะ อู้เยอะ นะ เยอะนะ อุ้ยปังนะเราเนี่ย
ไม่แล้วค่ะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าค่ะที่คอยให้คำแนะนำเราด้วยค่ะ
มาค่ะ ปังขนาดนี้แสดงว่าต้องมีเมนูเซอร์เนจิก signature อ่า Signature คืออะไรและจุดเด่นคืออะไรคะ?
Signature ของเราคือตัวซอสเลยค่ะอย่างที่บอกชื่อแบงแบงซอสนะคะทำกับวัตถุดิบตัวไหนก็อร่อย
เราจะมีในร้านเราจะเป็นวัตถุดิบที่เอ่อนำส่งจากฟาร์มนะคะ วันต่อวันเลยก็จะมีหลายตัวให้ เลือกค่ะ ค่ะ
ตัวหลักเรามีหก หกแบบนะคะ ส่วนตัวซอสเนี่ยค่ะสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ถึง ห้า ระดับ
ชื่อ Bang Bang Sauce ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องเทศนำเข้าจากแคลิฟอร์เนียมากถึง สิบห้า ชนิด
เพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยก็จะแตกต่างจากในตลาดแน่นอนค่ะ คุณขาซีฟู้ดที่ได้ทานเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ซีฟู้ดบ้านเราน่าจะเป็นสไตล์อเมริกัน เออ แต่เราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้
ค่ะแล้วก็ของเดิมเดิมก็แตะแตะนิดนี่หน่อยหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นพลิกดูแล้วน่ะ
ด้วยความอยากทานพลิกดูเมนูแล้ว ของใหม่อะเนาะ คุณกิฟต์
ไม่รู้จะสั่งยังไงคะเดี๋ยวแนะนำหน่อยค่ะว่าเราจะต้องเริ่มยังไง
เห็นมีสเต็ปหนึ่ง สอง สามด้วย ค่ะสเต็ปง่ายๆมากเลยค่ะ
เราก็จะเลือกวัตถุดิบก่อนนะคะชอบกุ้งอย่างเดียวก็สั่งกุ้งอย่างเดียวได้
เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าชอบหลาย ๆ วัตถุดิบก็มีชุดรวมซีฟู้ดค่ะ

มีกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวหอยตลับหอยแมลงภู่ นิวซีแลนด์ ใช่หรือ ใหญ่ สุดอ่า step สองก็เลือกตัวซอสนะคะ เราก็จะ recommend เป็นตัวขายดีที่สุดของร้านคือ Bang Bang Sauce ใช่ส่วนอีก สองตัวนี้ก็จะเป็นแนะนำ เลือกได้ เอา step สองอ๋อBang Bang

ทานพวก lobster ค่ะ แบงแบงนี่ไม่ใช่วงจาก
เกาหลีอะไรใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่อ๋อไม่ อ๋อ ตามด้วยนะนิดนึงนะเอาเอา เลือกซอสแล้วไปเลยค่ะ ไม่มันจะเป็นความ ตุ้มตามจริงๆเป็นเป็น inspire มาก อ๋อ ค่ะ

สามารถทานคู่กับซอสได้ก็จะเข้าพวกขนมปังกระเทียม
ข้าวสวยไส้กรอกอะไรเงี้ยสั่งเพิ่ม add ได้

แนะนำให้สั่งขนมปังเพราะว่าถ้าซอสเหลือ
คุณก็คือแครป

ทานกับข้าวด้วย อุ๊ย ค่ะ

รจนาลองสั่ง เอาเหรอจากที่ฟังมาแล้วเหรอ

แต่ซอสขอแบ่งๆเพราะว่า

ไม่มากค่ะเพราะว่าตัวเองเผ็ดอยู่แล้วค่ะ

ข้าวโพด ขอเป็นข้าวโพดคลุกซอสละใช่ค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวขอมอบหมายหน้าที่ให้คุณอ้นนะคะ

พอดีเราเนี่ยได้ develop มาประมาณ สอง ปี
ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปฉีก
ฉีกต้มคลุกที่บ้านได้ง่ายๆเลย อุ้ยทำ

รสชาติเหมือนที่ร้านเป๊ะกว่าเราจะพัฒนาตัวนี้มา
ฮันแน่ฮันแน่ครบวงจรซะด้วย
เราก็เลยเตรียมนี่เลยค่ะวัตถุดิบมานะคะ

คือด้วยด้วยตัว product ของเราครับ

ทำง่ายๆครับเพียงแค่ฉีกต้มคุกครับ
ก็คือขั้นแรกเราก็จะลวกกุ้งนะครับ ครับ

สะเด็ดน้ำไม่แห้งนะครับแล้วก็ เราก็จะ อ่า
อันนี้หนึ่งซองใช้ได้กับกี่กิโลคะ
ซองใช้ได้กับปริมาณวัตถุดิบประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม กิโล

แล้วก็แค่ ฉีกซองนะครับ มีกรรไกรค่ะ
แล้วก็เทซอสลงไปในกระทะครับ
ตัวเนื้อซอส อันนี้ซอสก็คือเป็นลักษณะของซอสแบ่งๆ
จะพูดคำว่านัดผู้ชาย นัดปาร์ตี้มาแล้วก็อุ้ยอยากจะโชว์การทำกับข้าวอะไรเงี้ย
สั่งเล ย เออสั่งเลย skill เลยค่ะสั่ง ได้ครับ แล้วก็
แล้วก็เราก็จะแนะนำนะครับให้ลูกค้าครับอ่า
เอาเป็นกระเทียมสับนะครับใส่เพิ่มเพื่อเพิ่มรสชาติ ครับ

ก็ถ้าถามว่าลูกค้าแบบจะ
ชอบทานเผ็ดขนาดไหนชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางก็ใส่ตามใจชอบได้เลย

น้อย นิดนึง น้อยแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ เข้าใจนะคะ ครับผม
พริกที่ร้านเราค่ะเราก็จะใช้เอ่อเป็นพริกนอกมันจะเผ็ดปลายลิ้นนิดนึงค่ะ

ตรง แล้วก็ผัดไปครับผัด
ใช้เวลานานไหมคะหลังจากที่เขาเริ่มเดือดอะไรแบบ
ไม่ไม่ไม่นานครับผัด ให้มันสักสักพักหนึ่งก็พอ ค่ะ
ได้แล้วค่ะ เนี่ยครับ แล้วก็ปิดเตา ได้เลย แป๊บเดียวอะเมื่อ กี้ แล้วเราก็ แล้วเราก็เอาเอากุ้งตัว เทมา ราดหรือ
แล้วก็แอปบอกเพื่อนว่าเราทำกับข้าวเก่งอย่างนู้น
เราซื้อซอสที่ร้านไปนะ แล้วก็ไป แอบบอกเพื่อนว่าเราอู้ยทำกับข้าวเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ได้แล้วแต่ว่าในในขณะที่รออยู่นั่นนะคะ ฮะ เออ
ดิฉันเห็นอะไรตรงนี้ยุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะต้องมีอุปกรณ์การ
ทานอะไรคะ เนี่ย ถ้ามา ถ้ามาที่ร้านนะคะ เราก็จะมีบริการค่ะ
มีพวกอุปกรณ์ให้ลูกค้าเป็นกิมมิคถ่ายรูปเก๋ๆกันที่ร้าน
ใช่ก็ จะผูกผ้ากันเปื้อนให้ลูกค้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ คือ อ๋
ผูกผ้ากันเปื้อนให้ด้วยแล้วก็การแกะซีฟู้ดบางทีมันก็มีกระดงกระเด็นบ้างเน
และอันนี้อะไรคะ มีใครมาทำสีผมอะไรแถวนี้คะถุงถุงมือ

ก่อนเลย อะออเดอร์ที่พี่ดาวสั่งมาแล้ว งั้นก็รวมกันมาเลย

อันนี้เรามีผ้าแล้วก็เทลงไปเลย
แต่ว่าทานที่ร้านเป็นเป็นแบบนี้ไหมคะพี่จาน กองแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยใช่
เลยเหรอ ใช่จะมีเป็นกระดาษอันนี้เราจะทำเป็นเคลือบสำหรับทานอาหารร้อนโดยเฉพาะ ค่ะ โอ้ อุ้ยงั้น งั้น ดิฉันถ้า ถ้าทานที่บ้านหากระดาษไม่ทันก็เทลง เพื่อนก็ตามไปกินที่พื้นเป็นอาหารพื้นบ้านเลยแล้วกัน ชิมเลยนะคะ อื นี่ อ่า ระวังร้อนนะครับ เออชิมเลย ฮะ นี่ฮะนอกนอกจากเมนูกุ้งถังแล้ว มีเดี๋ยว หมาย เหตุ
องกันเองของสูตรที่ร้านค่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วของ ทอดนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะคางกุ้งสดนะคะโอ้ โหสี่สิบแปดชั่วโมง เลย แล้ว ของทอดนะฮะ อัน
มีไก่คาราเกะเคลือบซอสบาร์บีคิวอุลมควันนะคะ
แล้วก็บางทีก็จะทานเป็นตัวขนมปังกับตัวซอสด้วยก็เป็นเครื่องเคียงค่ะ
ใช่มีเครื่องเคียงต่าง
ช่วยแกะเราช่วยแกะได้ไหมช่วยแกะมันช่วยแกะกุ้ง
มันมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นรสชาติจะค่อนข้างไปทางต่างประเทศ
แต่มีความเผ็ดอยู่ในนั้น
บางคนอาจจะตกใจบอกว่านี่มาจากสไตล์อเมริกัน
เราต้องบอกว่าเราปรับให้เข้ากับคนไทยค่ะ
เพราะตอนที่เราทำสูตรเราก็อยากให้เราคิดถึงที่นู่น

เห็นแบบนี้แล้วน่าทานฝาก
ร้านหน่อยครับ สามารถติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยด้วยนะคะ
ก็สามารถติดต่อได้นะคะเบอร์โทรด้านล่างนะคะ

เปิดใหม่ล่าสุดเราจะเป็นสาขาที่ถนนบรรทัศน์ทองนะคะ
สาขาแรกเราจะอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ
มีตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะคะ จะมีโซนด้านหน้าแล้วก็โซนด้านในนะคะ
มีที่รังสิตนะคะ แล้วก็ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าค่ะ
สะดวกที่ไหนก็สามารถไปได้ทุกสาขา
เอ่อโทรศัพท์ที่เบอร์โทรนี้ได้นะคะ
แล้วก็ร้านจะเปิดถึงเที่ยงคืนเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ
นั่นไงเอา แล้วถ้าสมมติว่าจะสั่งซอสล่ะคะสั่งซอส ค่ะ

เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเอ่อผู้ชมในรายการแน่นอนเลยค่ะ

คู่กัดสะบัดข่าวขอมอบประกาศนียบัตรนี่

ประกาศนียบัตรให้ร้านกุ้งถังซีฟู้ด
เป็นการการันตีว่าร้านนี้อร่อยสะบาดทุกคำเลย